คุณผู้ชมคะดูข่าวนี้เอาจริงน้ำแข็งยังง
งงว่าอะไรรู้ไหมความเชื่อมโยงของมันมันเชื่อมโยงแบบนี้ได้ใช่ไหมคือพระรูปนี้ท่านบวชมานานนะ
แล้วปรากฏว่า ฟังธรรมะในยูทูป เวลาฟังธรรมะมันจะช่วยให้จิตใจเป็นไง
สงบใช่ไหมให้มีสมาธิ
แต่พระรูปนี้ฟังธรรมะในยูทูปจนเกิดความเครียด
เครียดไม่พอคลั่งคลั่งไม่พอไปทุบทำลายรถเขาด้วยค่ะ

กูไม่ได้ขอตังค์มึงกินนะกูขอข้าว ผมขอข้าวคุณ ผมปฏิบัติธรรม ผมขอข้าวแล้วผมพอใจ ผมรู้สึกว่าขอบใจพอบรรลุธรรมแล้วผมก็เป็นสอนคุณ ผมไม่ขอเงินคุณเหรอ แต่คุณกำลังทำอะไรอยู่

นี่คือไม่ได้เอาให้ดูช็อตที่ทำลายทำลายรถนะ
แต่อันนี้คือช็อตที่ขังตัวเองอยู่ในโบสถ์

ใช่นี่คือพระที่เครียดจากการฟังธรรมะ
แล้วขังตัวเองอยู่ในโบสถ์แบบนี้ค่ะ
ในนั้นน่ะคุณผู้ชมที่อยู่นะคือพระเสรีหมู่คำอายุสี่สิบปี
ท่านเนี่ยเป็นพระลูกวัดของวัดเหล่าอยู่แถวบางขุนเทียนค่ะ
แล้วไปขังตัวเองอยู่ในโบสถ์แบบนี้ได้ยินเสียงเอะอะ

เท่าที่จับใจความเมื่อกี้เท่าที่ฟังคือเหมือนกับจะเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเหล่าแถวบางขุนเทียนค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุปั๊บเนี่ยนะ
ตำรวจสอนอท่าข้ามรีบไปตรวจสอบเลย
ก่อนที่จะไปดูพระที่ท่านโวยวายอยู่ในโบสถ์ใช่ไหม

หน้าโบสถ์เนี่ยมีรถสีแดงจอดอยู่
แล้วเดี๋ยวดูสิที่รถน่ะ สภาพรถเป็นยังไงบ้าง
รถคันนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีรอยเห็นรอย กระจกหลัง อะ กระจกหลังอะ พี่เบิร์ดเห็นมันน่ะ แต่ข้างหลัง บนกระจกหน้าเมื่อกี้เห็น แล้ว เออ บุ๋มไปหน่อยร้าวด้วย
เป็นรูโหวเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วกระจกหน้ารถเนี่ยมันก็มีรอยรอยร้าวแต่ นี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง

สาเหตุที่พระท่านคลั่ง
ก็ไปสอบถามลูกศิษย์วัดค่ะ คือในต๋อม ในต๋อมเคยบวชพระมาก่อนด้วยเหมือนกัน ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะ บอกว่าพระเสรีเนี่ยท่านเครียด เครียดเพราะอะไร